เคยจากคนที่รักนานที่สุดแค่ไหนครับ
เอาคนที่ยังอยู่นะไม่นับคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
คนที่เขาไม่เจอกันนานเนี่ยก็คิดถึงกันโหยหากัน
แม่ลูกคู่นี้ไม่เจอกันสิบหกปีได้เจอกันแล้วครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเรื่องราวน่าประทับใจนะครับ

คู่นี้พัดพรากกันนานถึงสิบแปดปีครับ
ตั้งแต่ลูกอายุหกขวบนะฮะตอนนี้ยี่สิบสี่ตอนนั้นแม่สามสิบสองตอนนี้แม่ห้าสิบ

นางพวงสายทองหรือป้าพวงป้าพวงอยู่บ้านดุงอุดรธานีเลิกกับสามี
สามีไปอยู่กับครอบครัวใหม่ที่สุรินทร์ก็พาเด็กชายจิตติกรคนนี้ไปด้วย
หรือว่าเต้ยเนี่ยตอนนั้นหกขวบตอนแรกก็ติดต่อกันได้อยู่คุยโทรศัพท์กัน
ตอนหลังป้าพวงโทรศัพท์หายแล้วหลังจากนั้นไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยฮะ
ในที่สุดครับเพจบ้านดุงอัปเดตตามหาแม่ให้น้องเต้ยนะครับช่วยประสานกัน
จนพาแม่จากอุดรไปหาลูกที่สุรินทร์นะครับไปดูวินาทีที่เขาเจอกันหน่อยฮะ
ขณะที่นางกันนิกาทองบุญอายุสามสิบเอ็ดปีภรรยาของของเต้ยนะภรรยาของผู้ชายเนี่ยนะฮะ
บอกแม่มาอยู่ด้วยเลยแม่มาอยู่ด้วยเลย

อยากให้แม่อยู่มีความสุขที่นี่
ให้แม่ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่สุรินทร์เลย
ไม่อยากให้แม่ไปไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้โห